เขาก็ขายของเก็บเงินสะสมมาได้แปดหมื่นบาท

พอไปถึงธนาคารนะคะโอ้โหคนเยอะมากเลยตัดสินใจเอามาฝากที่ตู้ดีกว่า
ต่อแถวหย่อนลงไปแบบอัตโนมัติเร็วดีง่ายดี

เงินที่ฝากไป แปดหมื่น บาทมันเข้าไปแค่ ห้าพัน บาทนะคะ
และคนที่ต่ออยู่ด้านหลัง เอาเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทออกจากตู้ ซึ่งมันยังไม่เข้าไปสู่ระบบเนี่ย เอาไปเลย ไม่ได้ตรวจ เช็คไง อ่าฮะ ครับ เวลาฝาก นี่คุณผู้ชมเตือนไว้เลย
เวลาฝากเงินเข้าตู้อัตโนมัติสิ่งที่ทางธนาคารเขาเตือนย้ำไว้เสมอ
ก็คือคุณต้องได้รับสลิปออกมาให้เรียบร้อย
แล้วก็ตรวจดูสลิปตรงตามที่เราฝากไปหรือเปล่า
อย่างคุณสุพัสลาจะฝากเป็นแสน
คุณก็ต้องดูให้ตรงว่าคุณฝากไปแสนนึงครบถ้วนหรือเปล่า
ดิฉันจะนับตัวเลขเลยเจ็ดหลักดิฉันฝากเป็นล้าน
อันนั้นเป็นความฝัน เป็นความฝันพูดถึงเหตุนี้นะฮะ
กล้องวงจรปิดจะเห็นว่านายปริญญาสิริชาตินะครับ
เป็นพ่อค้าขายขนมจีนเขาเป็นผู้เสียหาย
เอาเงิน แปดหมื่น บาทมาฝากที่เครื่องรับฝากเงินอัตโนมัติ
หน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาโลตัสปากช่อง
แต่ปรากฏว่าเครื่องฝากเงินอัตโนมัติคืนเงินมา ห้าพัน บาท

ก็เลยหยิบออกมาเขาอาจจะเป็นการตรวจสอบ
ปกติเวลาเราฝากเนี่ยบางทีฝากทีเดียวไม่ได้นะ

เพราะว่าบางทีธนบัตรของเราอาจจะตรวจไม่ผ่านเครื่อง
อาจจะพับอาจจะยับอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นเขาบอก

เขาก็เลยคิดว่าเงินที่เหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทคงเข้าตู้ไปแล้ว
ก็น่าจะเข้าบัญชีไปเรียบร้อยแล้วก็เลยเดินออกมา
ทีนี้คนที่ต่ออยู่ด้านหลังเป็นผู้ชายสวมเสื้อสีขาว

จากภาพกล้องวงจรปิดนะคะจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้
เดินเข้ามาที่ตู้แล้วก็หยิบเงินออกไป
บาทที่ค้างอยู่ในตู้ออกไป
แต่ว่าทีนี้ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะหลังจากที่นายปริญญาฝากเงินเสร็จเรียบร้อย

นี่จังหวะนี้จังหวะนี้ผู้ชายคนเสื้อขาวเนี่ย
จะฝากนะแล้วเขาก็เห็นเงินมันอยู่ในช่อง

บาทและจะเป็นจังหวะกับที่คุณปริญญาเดินสวนเข้ามา
เพื่อที่จะตรวจสอบพอดีเลย
นาทีเท่านั้นเองนะคะเงินหายไปเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องนายปริญญาผู้เสียหาย
เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักปากช่อง
ช่วยติดตามผู้ชายสวมเสื้อสีขาวให้หน่อย
หยิบเงินเข้าไปเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
บอกเอากลับมาคืนหน่อยเพราะตั้งแต่เกิดเรื่อง
กินไม่ได้นอนไม่หลับครอบครัวเดือดร้อนอย่างหนัก
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องค่าเรียนลูกก็ไม่มีจ่าย

เพราะว่าเขาก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำเขาบอกแบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่ามีหลักฐานในเรื่องของการลักทรัพย์
หากมีเจตนาเอาทรัพย์ของผู้อื่นไป
และตอนนี้อยู่ระหว่างแกะรอยตามตัวคนร้าย

หรือประชาชนท่านใดนะคะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้อง
จากภาพกล้องวงจรปิดนี้เห็นแล้วคุ้นนะคะ
แจ้งมาที่โรงพักปากช่องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ